งานประชุมใหญ่สามัญของสหพันธ์กีฬามวยสากลในเอเชียนะครับ

เมื่อวานนี้คุณหญิงปัธมาลีสตระกูลครับ

นายกสมาคมกีฬามวยแห่งประเทศไทยก็เดินทางไปร่วมงาน
คุณหญิงปัธมาก็บอกนะครับว่ามีโอกาสสูงที่มวยสากลนั้น
จะได้รับการบรรจุในโอลิปิกเกมสองพันยี่สิบที่ญี่ปุ่น

พยายามแสดงความโปร่งใสขององค์กรอย่างเต็มที่
มีการนำผู้ตรวจสอบบัญชีมาบริหารจัดการภายใน
โอลิปิกเกม ก็นะครับต้องหาองค์กรมารับผิดชอบแทนก็พร้อมจะปฏิบัติตามนโยบายอยู่แล้วครับ